ที่ทราบกันดีนะคะว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ค่ะ

บุคคลที่สำคัญในวงการ

เราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสุดอาลัยกันอีกครั้ง
เมื่อบรรดาศิลปินดาราและนักแสดงชื่อดัง
พร้อมใจกันฝ่าสายฝนไปร่วมงานพระราชทานเพลิงศพหม่อมน้อย
ที่วัดเทพศิรินทราวาสเมื่อวานนี้ค่ะ
พิธีการเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลา สิบสี่ นาฬิกานะคะ
ครอบครัวหม่อมน้อยรวมไปถึงลูกศิษย์ลูกหานำทีม

พี่ชายชาตยดมอนันดาเอฟริงแฮมตูมตามยุทธนา

ที่ได้ช่วยกันแบกหีบร่างของหม่อมน้อยค่ะ
เดินเวียนรอบเมนสามรอบค่ะ
โดยมีหม่อมหน่อยน้องชายของหม่อมน้อยเป็นผู้เดินนำขบวนนะคะ

ก็ได้มีการจัดแสดงโขนชุดทศกัณฐ์เกี้ยวนางศรีดามาโชว์หน้าเมนด้วยค่ะ
เป็นการแสดงที่หม่อมน้อยนั้นชื่นชอบ
แล้วก็เคยได้นำมาโชว์ในซีรีส์ศรีอยุธยามาแล้วนั่นเองค่ะ
หลังจากนั้นค่ะตัวแทนกลุ่มศิลปิน
ซึ่งก็เป็นสิทธิ์รักของหม่อมน้อยได้ร่วมร้องเพลงไว้อาลัย
ไม่ว่าจะเป็นฮัตเดอร์สตาร์พี่โต๊งเหน่งรัฐกล้า
มากันในบทเพลงมหัศจรรย์แห่งรักนะคะ
รวมไปถึงพี่ตู่นันทิดากับเพลงที่มีความหมายซึ้งจับใจ
เราไปดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนกันค่ะ
นำเพลงนี้มาร้องให้สำหรับ พี่น้อง

เธอฉันรู้ทันใด ใจของเธอเคลิ้มสั่น
เมื่อเมื่อนั้นเริ่

ใจ สืบไป

แล้วก็ต้องบอกนะคะว่างานพระราชทานเพลิงศพหม่อมน้อย
มีคนบันเทิงมาร่วมงานมากมายจริงค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแพนเค้กเขมมะนิดชาคริสแย้มนาม
พี่หนุ่มสันติสุขมาริโอเมาเลอร์
ที่แม้จะเจ็บแขนก็ยังเดินทางมาส่งครูเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
โดยหลังจากเสร็จกิจกรรมไว้อาลัยหม่อมน้อยแล้วนะคะ
ตัวแทนศิลปินดาราพี่ชายชาตยโดมพี่อ๊อฟพงพัฒน์
พี่นกสินใจอนันดาแล้วก็นิวชัยพล
เผยความรู้สึกที่กลั่นออกมากลั้นเป็นน้ำตาไว้ค่ะ
คุณผู้ชมคลอเบ้ากันเลยนะทุกคน
ที่ผ่านมาหม่อมน้อยก็ยกให้เลยว่าเป็นครู
แบกลูกศิษย์เอาไว้มากมาย
วันนี้ลูกศิษย์ขอมาแบกครูคนนี้บ้าง
แม้ว่าจะมาเป็นครั้งสุดท้ายก็ตามแต่ค่ะ
แต่ว่าคุณงามความดีและคำสอนของหม่อมนั้น
จะยังอยู่ในใจลูกศิษย์ทุกคนเสมอ
ซึ่งทางพี่นกสินใจเองบอกเอาไว้นะคะ
ว่าพอครบ หนึ่งร้อยวันกับ การจากไปของ หม่อม น้อยเบเนเดโตพูดถึงความแตกต่างระหว่าง
ลูกศิษย์ก็จะมีการนำผลงานภาพยนตร์
หม่อมน้อยเคยกำกับเอาไว้ในเวอร์ชั่นพิเศษ
เอามาฉายเพื่อระลึกถึงหม่อมน้อยอีกด้วยค่ะ
ภาพยนตร์ที่หม่อมน้อยทำไว้แล้วตัดไว้
แต่มันเป็นเวอร์ชันที่หม่อมไม่ได้ฉายอะค่ะ
อาจจะเอามาฉายกันในช่วงครบหนึ่งร้อยวันของหม่อม

คือเมื่อกี้ ตอนที่ได้ยินพี่อ๊อฟพูดอย่างหนึ่ง

แบบอาจารย์แบกเรามาทั้งชีวิต แค่นั้นแหละ

คือบางครั้งเราอาจจะรู้สึกหนักนะ
แต่มันเปรียบเทียบแล้วเหมือนกับว่า
อาจารย์แบกแบกพวกเรามาทั้งชีวิต
แล้ววันนี้เราแบกอาจารย์แค่นี้นะ

ทำงานให้พี่น้อยแบบอย่างดีมากทุกวัน
โดยที่หม่อมไม่ต้องคอยจ้ำจี้จ้ำชัยเลย
ก็อยากบอกผมว่าผมสบายใจได้
ว่าทุกคนแบบดูแลตัวเองได้รับผิดชอบ
แล้วก็เป็นลูกศิษย์ที่ดีของหม่อมค่ะ
ในทุกๆวันของชีวิต ก็จะระลึกถึงหอมเสมอครับ
โดยหลังจากพิธีพระราชทานเพลิงศพ

หม่อมหน่อยน้องชายก็จะนำอัฐิของหม่อมน้อย

เขาจะเดินทางไปที่ปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันค่ะ
เพื่อทำพิธีลอยอังคารในวันพรุ่งนี้
ก็คือจันทร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนนั่นเองค่ะ

เป็นเพราะว่าที่นี่มีบ้านพักตักอากาศที่หม่อมน้อยนั้นชื่นชอบ
แล้วก็ได้ไปพักรักษาตัวอยู่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตนั่นเองค่ะ
คุณงามความดีของหม่อมน้อยก็อยู่ในใจของบรรดาลูกศิษย์
เป็นคนบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทยจริงค่ะคุณผู้ชม